ถึงแม้ว่าพระราชโอรสและพระราชธิดานะครับจะมีชีวิตสมรสที่ล้มเหลวถึง สาม พระองค์
แต่ว่าชีวิตสมรสของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่ สอง กับเจ้าชายฟิลิป
ดยุคแห่งเอดินบะระก็เข้มแข็งครองคู่กันมานานถึง หกสิบเก้า ปีนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีบางคนคัดค้านการแต่งงานในครั้งนี้ และก็ชีวิตสมรสที่ดีนี้เองครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ทั้งสองพระองค์มีพระชนชีพที่ยืนยาวครับ
นี่คือบรรยากาศในพระราชพิธีอภิเษกสมรสครั้งประวัติศาสตร์
และเจ้าชายฟิลิป เมาท์แบตเทน เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
ท่ามกลางความปิติยินดีของประสบกนิกรทั่วทั้งราชอาณาจักร
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าชายฟิลิปก็แทบจะไม่เคยทรงอยู่ห่าง
สมเด็จพระราชินีนาฏตลอดเวลาเกือบ เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา
ได้รับการยกย่องชื่นชมในชีวิตคู่ที่หนักแน่นและมั่นคงยืนยาว
ในวันเฉลิมฉลองครบรอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสปีที่ ห้าสิบ
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองได้ตรัสขอบคุณพระสวามี
ระบุว่าแม้เจ้าชายฟิลิปจะไม่ได้ทรงรับการยอมรับในช่วงต้น
แต่พระองค์ก็ทรงเป็นกำลังสำคัญ และยังทรงอยู่เคียงข้างกันตลอดหลายปีที่ผ่านมา
พระองค์และสมาชิกทุกพระองค์ในครอบครัว รวมถึงประชาชนในหลายประเทศ
เป็นหนี้เจ้าชายฟิลิปมากกว่าที่พระองค์จะทรงเรียกร้อง
และมากกว่าที่จะรับรู้ได้
นอกจากนี้สมเด็จพระราชินีนาถยังทรงเปิดเผยถึงการทรงตกหลุมรักเจ้าชายฟิลิป พระชนมายุ สิบแปด ชันษา
นักเรียนในเรือจากวิทยาลัยราชนาวีอังกฤษ ในขณะที่พระองค์เองมีพระชนมายุเพียง สิบสาม ชันษา
เอียนเพลแฮมเทอร์เนอร์อดีตช่างภาพประจำสำนักพระราชวังอังกฤษบอกว่า
สมเด็จพระราชินีทรงหลงรักพระสวามี ตั้งแต่พระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศเจ้าหญิงอลิซาเบธ
และวันแรกที่พบกับเจ้าชายฟิลิปนั้น คู่ชีวิตของพระองค์ยังไม่ได้เป็นเจ้าชาย
แต่เป็นเพียงทหารเรือหนุ่มนายหนึ่งเท่านั้น ในดาร์ตมัธเจ้าชายฟิลิปช่วยซ่อมชุดรถไฟของเจ้าหญิงอลิซาเบธ
ขณะที่เจ้าหญิงทรงรอพระเจ้าจอร์จที่ หก พระราชบิดา เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร
และทรงเยี่ยมชมโรงเรียนในเรือแห่งนี้
และเมื่อเจ้าหญิงอลิซาเบสเสด็จพระราชดำเนินโดยเรือยอดหลวงในวันรุ่งขึ้น
กองเรือราชนาวีอังกฤษก็ร่วมกันถวายความเคารพอย่างพร้อมเพลียง
แต่เจ้าชายฟิลิปไม่ทรงเต็มพระทัยที่จะกล่าวลา
There's this wonderful story about the yachts that had sailed out of Dartmouth Harbour again with George the Sixth on board. เทรแฮมเทอร์ เนอ ร์ เสริมว่า ทัน ใด นั้น ในวั นรุ่ง ขึ้ น เรื่อง มหัศจรรย์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
เมื่อเรือยอดหลวงมุ่งหน้าออกจากท่าเรือดาร์ตมัธ
พร้อมด้วยพระเจ้าจอร์จที่หกและเจ้าหญิงอลิซาเบธ
เนื่องจากตามราชประเพณีขณะนั้น
เหล่านักเรียนในเรือจะต้องติดตามอารักขาไปจนสุดขอบอ่าว
เจ้าชายฟิลิปเป็นนักเรียนในเรือคนสุดท้าย
และเกือบจะแล่นเรือออกไปในทะเลเพื่อตามเจ้าหญิงอลิซาเบธ
ดังนั้นจึงเป็นที่ชัดเจนว่าความรักของทั้งคู่ได้เริ่มต้นขึ้นนับจากนั้น
หนึ่งปีหลังจากที่ทั้งสองพระองค์เข้าสู่พระราชพิธีอภิเษกสมรส
เจ้าหญิงอลิซาเบสก็มีพระประสูติการเจ้าชายชาวส์
พระโอรสพระองค์แรกและรัชทายาทลำดับที่หนึ่ง
และก่อนที่พระองค์จะเข้าพระราชพิธีราชาพิเศษในปี สองพัน
ก็ทรงมีพระประสูติการเจ้าหญิงแอนพระธิดา
ซูซาน่าแอปเซผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานเกี่ยวกับคู่รักสูงวัย
ที่ศูนย์ให้คำปรึกษาคู่สมรสเปิดเผยว่า
ครองชีวิตแต่งงานที่ยาวนานหลังจากมีลูกแล้ว
ถือเป็นเรื่องที่หายากในปัจจุบัน
Are probably different to what came later with the sort of freedoms of the sixties. เธอบอกว่า คุณค่าของ คน ใน รุ่นสมเด็จพระ รา ชิ นีนาถ
แตกต่างกับสิ่งต่างที่เข้ามาทีหลัง

คนที่เกิดในช่วงเบบี้บูมเมอร์ล้วนมองหาทางเลือกในการแต่งงาน
แต่หากไม่มีความสุขก็พร้อมที่จะไปทุกเมื่อ
ขณะที่คนในยุคของพระองค์มีความมุ่งมั่นต่อหน้าที่
ต่อความคิดที่ว่าการแต่งงานนั้นคือชีวิต
หลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาฏเข้าสู่พระราชพิธีราชาพิเศษ
พระองค์ทรงเป็นพระประมุขแห่งเครือจักรพบอังกฤษ
พร้อมด้วยพระราชภาระหน้าที่ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือน
และทรงกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตกับนานาประเทศทั่วโลก
นับเป็นช่วงเวลาที่สมาชิกในราชวงศ์ทรงมีพระกรณียกิจมากมาย
ซึ่งในขณะนั้นสมเด็จพระราชินีนาฏทรงมีพระชนมายุ สามสิบเก้า พรรษา
ให้กับพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์ไปพร้อมๆกัน They are the give and take royal couple. You know, they, they, they เพ ลแฮมเทนเนอร์มองว่าพระราชพิธีอภิเษกสมรสของทั้งสองพระองค์
นับเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ Keep together.
Extremely well. They have เขาบอกว่าสมเด็จพระราชินีนาถและเจ้าชายฟิลิป
เป็นคู่สามีภรรยาที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและอยู่ด้วยกันเป็นอย่างดี
แม้จะมีบางเวลาที่ทรงต้องไกลกันบ้าง แต่ทั้งสองพระองค์ก็เป็นหนึ่งในคู่ชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด

แอปเซบอกว่าในสหราชอาณาจักรผู้คนล้วนแล้วแต่ปรารถนาความรักโรแมนติก
ที่จะคงอยู่ทุกขณะของช่วงชีวิต
และเมื่อพวกเขาถูกตั้งคำถามด้วยการให้เลือกรูปภาพที่แสดงถึงความใกล้ชิด
ส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกภาพของคู่สามีภรรยาสูงวัยที่กำลังหัวเราะอย่างมีความสุข
เธอเชื่อว่าผลลัพธ์ดังกล่าวอาจจะมีสาเหตุมาจากอัตราการหย่าร้างในประเทศที่สูงมาก โดยอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบสอง
ดังนั้นการอภิเษกสมรสของสมเด็จพระราชินีนาฏและเจ้าชายฟิลิปถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของความสำเร็จดังกล่าวด้วย
ขณะที่อดีตช่างภาพประจำสำนักพระราชวังอังกฤษรายนี้ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า สมเด็จพระราชินีนาถและเจ้าชายฟิลิป ทรงเติบใหญ่ขึ้นมาด้วยกัน
แม้ทั้งสองพระองค์จะมีความแตกต่างกันในหลายด้าน รวมถึงวิธีในการทรงรับมือกับสิ่งต่างๆ
แต่เมื่อทรงร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทั้งสองพระองค์ทรงรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งในฐานะหุ้นส่วนและครอบครัว
โดยทั้งสองพระองค์จะทรงเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี พระราชพิธีอภิเษกสมรสในเดือนพฤศจิกายนปีหน้า